ที่จะสามารถมาอาจจะแบบเรียกว่าแชร์ให้แฟนๆได้ทราบกันว่า
วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรพิเศษพิเศษมาบ้างไหมครับผม
ที่เตรียมตัวมานะครับ ที่พบปะชาวแฟนๆชาวไทยในครั้งนี้นะครับ
那就想要说到今天晚上的这个见面会，那可可不可以就是跟我们透露一下啊，会不会有什么精彩的部分？呃，昨天。

呃，发现了很多。
这这个。

进啊啊，还有。是。

跳舞的，还有。

国舞啊，啊，是。还有独特的。
特别好，谢谢谢谢，就说这么多好，别别告诉他们。
เขาบอกว่าคือเมื่อวันนะครับเขาได้ไปซ้อมนะครับหลังเวที
แล้วก็อ่าคือเรียกว่าที่ rehearsal นะครับ แล้วก็ได้

แสดงหลากหลายเลยนะครับผมทั้งร้องเพลงทั้งเต้นด้วยนะครับ
มีเต้นรำจีนด้วยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะครับ

ปรมาจารย์พิมานนะครับ ตอนแรกๆเลยนะครับ
นะฮะร่าเริงนะครับ มีความสุขนะครับผม
แต่ว่าพอท้ายๆนะครับ เราก็จะเห็นเซลชาติในอีกมุมหนึ่งนะครับ
ที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามี
เอ่อคือเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยสักทีเดียว
ก็เลยอยากจะอยากจะถามถึงว่าการที่รับมือนะครับ
กับบทละครแบบนี้นะครับผม
เขารู้สึกว่ายากหรือเปล่านะครับผมใน
การที่รับบทนี้ครับ 好，不好意思，就说到就是小丹在演这这一个魏婴的这个角色当中呢，就是啊，刚开始。

没有这么大的信心。哦，当然，哦，当当然是我觉得整个组，包括导演、然后制片人，还有所有演员，大家一起。
努力的结果，所以我觉得，呃，现在倒过头回去看的时候，觉得自。

得还 OK。演得非常好，加油加油！ เขาบอกว่านะครับคือตอนแรกเขาก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผม。
แล้วก็ก็ไม่ค่อยมั่นใจกับการแสดงของตัวเองนะครับ
เพราะว่าเขาก็แบบคือเหมือนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะทำดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าเขาบอกว่าทีมงานทุกคนนะครับคอยให้กำลังใจเขา
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคอยดูกลับมาผลงานของตัวเอง
มีใครคอยช่วยเขาไหม ครับ 我小小想问你一下，就这一次呢，就是呃在。
ฉันอยากตอบว่าในเตรียมนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะพูดบางอย่างคุณจะตอบกันไหมคุณจะได้รับรับรับหรือไม่รับ

是有什么的准备，或者是可以跟大家分享一下，就是应该怎么样搭衣服才不会就是比较好看一点。对。其实我觉得。

ว่าที่จริงสไตล์ของเขานะครับก็คือเหมาะสำหรับตัวเองก็คือเขาเขาเขาแนะนำนะครับให้ทุกคน
ก็คือหาสไตล์ที่เหมาะที่ตัวเองชอบ
แล้วก็ตัวเองรู้สึกใส่แล้วสบายนะครับแค่นั้นเองนะครับ
ง่ายๆเลย แต่ดูออกมาแล้วไม่เหมือนจะง่ายๆเนาะใช่ไหมฮะเนาะเออหล่อมากๆเลยนะครับผม อ๋อ谢。
那下一个问题，我们来问一下啊，王一博，好不好？
โอ้ย
ถูกไหมฮะ ชอบไหมฮะ นะครับ ซึ่ง character นี้นะครับมีทำให้เขารู้สึกอะไรบ้าง
แล้วก็เรียนรู้อะไรกับตัวละครอันนี้ด้วยนะครับ
四年前来泰国的时候主主办的那个 Unique 的那个呃签唱会。
他们很多都有去。对，啊，当时候是我主持的，你还记得我吗？你忘了？没问题，真的。真的吗？这么巧吗？
真的，好，没事，我们后台再聊。缘分。缘分，对啊，缘分。好，那说到这一次。
呢，在这个戏里面，就蓝湛这个角色，呃，对于你就是这五年。

感触吗？对于这个角色，那你在戏里。

啊，对，呃，因为之前也。
นะครับคือเป็นครั้งแรกนะครับผมที่เขาได้เขาบอกว่าที่จริงเขาได้อ่าเขาเรียกว่าแสดงอ่าหนังหรือว่าละครมาหลายเรื่องแล้ว ก็มีบทบาทที่ยากๆแต่อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่รับบทแบบพูดน้อยมาก
แสดงทั้งสายตาอย่างเดียวนะครับผมคือสายตาล้วนๆเลยนะครับผม
คือต้องพูดด้วยสายตา เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆเลยสักทีเดียวนะครับผม
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นละครย้อนยุคนะครับ แต่ว่าเขารู้สึกว่า
เฮ้ยค่อนข้างที่ท้าทายแต่ว่าเขาชอบมากๆ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรดีๆ จากตัวละคร
อันนี้อย่างมากเลยสักทีเดียวนะครับ
เหมือนกันนะครับไปไปสกีเหรอครับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อนนะครับ那就说大家都说粉丝们就是说王一博就是。
才二十二岁，那你的才艺这么这么棒，还有就是多才多能，那非常厉害。那。
无论是就是赛车啊、演唱啊、演戏啊、主持啊等等之类的，那你还有哪一个项目？
好一点。是然后因为也加入有滑板进入了奥运会嘛，就看。是。
还挺想开开飞机的。 อ๋อ开飞机ว้าว เขาบอกว่า。
อยากจะลองสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับผมก็คืออย่างที่

อ๋อเขาบอกว่าคือขนาดถ่ายละครอยู่เขาก็เอาไปด้วยนะครับผมก็ฝึกซ้อมอยู่
นอกจากนี้นะครับเขาก็อยากจะลองขับเครื่องบิน อยากจะทราบ

ที่แรก โรงเรียนขอน
那如果大家想知道，就是如果你是学开飞机的第一个目的地。
เอ่อผม

常吧。

ลงนะครับผม เอ่อขอเสียงตบมือด้วยนะครับผมนะให้กับน้องพี่กัวครับ 好，接下来一个问题呢，我们来问。呃，结。

因为因为。

เขาบอกว่าที่จริงนะครับก็แตกต่างกับตัวเขาอย่างมากเลยสักทีเดียวนะครับ
เพราะว่าคือ character นี้นะครับทุกคนก็ทราบดีเนาะ
ก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม
คือตัวเขาเองนะครับก็ยังรับมือไม่ไหวเลยนะครับผม

ก็คือสบายๆเรียบง่ายนะครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างท้าทายนะครับท้าทายอย่างมากเลยสักทีเดียวนะครับ

เล่นได้ดีก็ตบมือให้เขาสักนิดนึงดีไหม他跟掌声给你，就说你演技演得非常好，真的。谢谢谢谢，ใช่ใช่ใช่ใช่ 对， ใช่ใช่对对对ใช่好。这是我坚持大声。
喧哗。啊，为什么呢？他喜欢唱歌，唱 rap。